เป็ดหกพันตัวมาในรถบรรทุกสองคัน

นะไอ้เป็ดที่มันรักตัวกลัวตายรอดมาได้
โอ้โห ดูดิ

มันวิ่งหนีกันครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยไอ้ดูพวกนี้รอดไอ้พวกนี้รอด

นึกถึงเวลามีไฟไหม้คอนโดแล้วคนกระโดดลงมาอะไรอย่างนี้
ฝูงเป็ดมันวิ่งหนีตายออกจากกรงนะ
พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าครับ
บริเวณทางเข้าทางรถไฟนะครับทางข้ามรถไฟ
บ้านหนองกระจะถนนเทศบาลเก้าอำเภอปากช่อง

เป็ดตายเกลือนอีกเป็นพันตัวโอ้โหเก็บยังไงนะ
นายวราวุฒิแทร่ชัวร์คนขับรถนะฮะ

ผมก็ขับรถบรรทุกเป็ดมากันมากันสองคันนะนะ
คันละประมาณหกพันตัวมากับเพื่อน
มาจากจังหวัดอ่างทองนะครับจะเอาเป็ดไปเลี้ยงที่ร้อยเอ็ด
แล้วใช้โอ้โหดูดิ เนี่ยฮะแล้วยังไงอะมายังไงพี่มายังไง โอ้โห
ผมเลือกมาถนนสายรองนะจากอำเภอ ไอพัฒนานิคมลพบุรี นะครับ
มาเข้าถนนสายปากช่องลำสมพุงนะ
ก็ไม่คิดหรอกว่ามันเป็นทางขึ้นลงเขาแล้วโค้งเพียบเลย
เอาไม่เคยมามาก่อนเหรอพอมาถึงจุดเกิดเหตุครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นเนินลงเนินแล้วโค้งด้วย
โค้งข้ามตรงทางรถไฟก็มาเร็วแหละเบรกไม่อยู่
คราวนี้ตกหลุมตกหลุมข้างทางซึ่งตรงนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เมื่อกี้เหล็กเส้นโผล่มาเพียบเลยแล้วพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
ทำให้คนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน
เป็ดตายเกิดเลยเอาละเอาละลูกพี่ว่าไงวะเนี่ย
นะลูกพี่ว่าไงนายพัชรพงศ์เจ้าของเป็ดนะครับ
บอกโอ้โหคุณนักข่าว ผมยังงงทำไมมาทางนี้กันนะ ทำไมมาทางนี้กันนะ
ขณะที่ชาวบ้านนะครับเนี่ยครับพอรู้ข่าวก็
ไอ้ที่ตายเนี่ยฉันขอไปกินได้ไหมเรามาขอนะมาขอพี่พัชรพงศ์เขา
ขอไปกินได้ไหมนะครับไอ้ที่เจ็บขอไปเลี้ยงได้ไหม
พี่เขาใจดีนะพี่เขาก็ให้แต่บอกมึนตืบเลย
แสนสาหัสนอกจากแสนสาหัสแล้ว คือขาดทุนเป็นแสน
นับแสนบาทนะดอมเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนขับรถเนี่ย
คุ้นเคยเส้นทางแล้วใช้แบบเบิร์ตเคยเตือนแล้วนะ
ไอ้ทางเขาลาดชันน่ะไอ้ประเภทแตะเบรกแตะเบรกแตะเบรก
ไหม้ดิ ไหม้ดิเบรกไหม้ดินะครับนี่แหละครับ
จุดเกิดเหตุไปทางต่างระดับขึ้นลงเดินเขาด้วย

ตำรวจนี่แหละสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครับ
แม่เราไม่ได้ใช้เส้นทางประจำด้วย

เป็นแสนเลยนะ